คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยค่ะตอนนี้เงินทองมันหายากเนอ

เงินกู้อนุมัติแล้วทันใจทันใช้ โอ้

คุณจะต้องโอนเงินค้ำประกันมาก่อน
พอเป็นแบบนี้แล้วทำยังไงอะ
ถ้าเกิดใครหลงเชื่อนี่เสร็จเลยนะคะไปติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ

เงินกู้อนุมัติแล้วแต่ต้องจ่ายเงินค่าค้ำประกันเงินกู้

หนุ่มเชียงใหม่วัยสามสิบสามปี

กลงมิจฉาชีพหลอกให้กู้เงินออนไลน์
เริ่มแรกส่งข้อความส่งมาที่มือถือ

ปรากฏว่าเป็นบัญชีลายบริษัทสินเชื่อ

ถ้าสนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ได้เลย
อนุมัติไวทันใจทันใช้มาก
หนุ่มเชียงใหม่คนนี้เห็นว่าน่าสนใจ
ลองยื่นกู้เงินไปสามหมื่นบาท
หวังเอามาลงทุนทำธุรกิจ

เจ้าหน้าที่ส่งข้อความกลับมาบอกว่า
ต้องโอนเงินค่าค้ำประกันเงินกู้ สิบ
ซึ่งก็คือ สามพัน บาทมาก่อน
แต่สุดท้ายบอกเงินที่โอนมา

ทางผู้กู้ทางผมเนาะ

กรอกเลขบัญชีธนาคารผิด

เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะกรอกผิดเพราะเราต้องดูหลายรอบแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อบอกแจ้งมาว่า คุณต้องโอนเงินเพิ่มมาอีก เก้าพัน บาท
เพื่อที่จะทำการแก้ไขข้อมูล
พอมาลูกไม้นี้หนุ่มเชียงใหม่บอกมันแปลกนะถูกหลอกเข้าให้แล้วแน่
ตรวจสอบกลับไปที่บริษัทเงินกู้ที่ระบุในเว็บไซต์ปรากฏมีตัวตนจริง
แต่เจ้าหน้าที่บอกมีหลายสายโทรเข้ามาต่อว่า
คาดว่าจะมีการนำชื่อบริษัทไปแอบอ้าง
เพราะบริษัทไม่เคยมีนโยบายให้ผู้กู้โอนเงินค่าค้ำประกัน

โทรไปทางต้นสังกัดเขาแล้ว

ต้นสังกัดเขาก็ได้รับสายหลายสายเหมือนกัน
เขาบอกว่าไม่มีการโอนเงินค่ามัดจำก่อนค่าค้ำก่อน

ตรวจหากลงมิจฉาชีพคล้ายกันในโลกออนไลน์
ปรากฏเจอมีคนถูกหลอกกรณีเดียวกัน
จากการอ้างชื่อบริษัทเดียวกันอีกหลายราย
หนุ่มเชียงใหม่ตั้งใจรวบรวมหลักฐาน
ไปแจ้งความให้ตำรวจจัดการ
เพื่อไม่ให้มีคนตกเป็นเหยื่ออีก

ใครเคยตกเป็นเหยื่อกลง
หลอกให้โอนเงินค้ำประกันเงินกู้แบบนี้

กลงมันมาทุกรูปแบบเลยนะครับ